ขนมจีนที่ประเทศจีนไม่มีคุณ
ใต้ไปที่จังหวัดสุราชธานีนะคะเมืองคนดีศรีสุราชค่ะคุณผู้ชม
ไปที่ครัวบ้านห้วยทรัพย์นะ

เนื้อปูโอ้โหใหญ่มากเป็นก้อน
คัดปูตัวโตค่ะเนื้อแน่นสดใหม่และสุราชเนี่ย
ทะเลไงชาวประมงเยอะไงแน่นอนการันตีเรื่องของความสดของเนื้อปูเลยนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่ร้านครัวบ้านห้วยทรัพย์นะคะ
ที่นี่เขาจะมีเนื้อปูสดใหม่จากชาวประมงเป็นวัตถุดิบ
ขณะที่เครื่องแกงก็ตำเองผสมกับกะปิอย่างดีค่ะ
กะทิสดใหม่ให้เยอะแบบนี้ทุกวันนะคะ
นอกจากน้ำยาปูแบบเข้มข้นแบบนี้แล้วนะ
ที่นี่ยังมีผักดองผักสดพื้นบ้านนานาชนิดไว้เป็นเครื่องเคียงด้วย
อันนี้อะไรอะแกงเขียวหวานอันนี้ผักสดนะคะ
คือถ้าเกิดว่าชาวชาวปากใต้เนี่ยเขาจะเรียกพักเนอะ
เขาชอบกินผักใช่ไหม ใช่ค่ะผักไว้ไว้ทานกับ เครื่องเคียงน้ำยาปูนะคะ เครื่องเคียงเนอะ เออ
นอกจากนี้ค่ะยังมีน้ำยาแกงไตปลาแล้วก็แกงเขียวหวานแกงป่าลูกชิ้น น้ำพริก
ให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะอิ่มไม่อั้นราคาอิ่มละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณจันทนาเจ้ยยาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เธอเป็นเจ้าของร้านนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าได้ร่วมกับครอบครัวเปิดร้านอาหารพื้นบ้านเล็ก
อยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีบ้านห้วยทรัพย์ตำบลลีเล็ด
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดตรงนี้มากว่าสี่ปีแล้วค่ะ
เมนูบุฟเฟ่ขนมจีนฟังดีนะคะใครเห็นแล้วอยากไปทาน
ท่านต้องฟังนะคะไม่ใช่ว่าเปิดขายทุกวัน
เมนูบุฟเฟ่ขนมจีนจะมีขายเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกแต่วันธรรมดาจะมีขายอาหาร
หอยรากผัดกะทิ หมึกหมึกผักหวานปลากระบอกต้มน้ำส้มปลากระบอกต้มส้มอะนะฮะ ภาคกลางก็คือส้มแขก เออ
ปลาหมอจุกเคยแกงส้มปลาดุกทะเลโอ้โหแต่ละเมนู
หากใครมานะคะคุณผู้ชมจะบอกว่า
ที่นี่เขาเน้นเรื่องของสินค้าโอท็อป
ณ วัดวิถีบ้านห้วยซับก็อย่าลืมแวะไปนะคะ ไปลองชิมอาหารใต้แบบรสต้นตำรับบ้านครัว ห้วยซับตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพิน
ราชธานีนะคะร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงอะ
จ๊ะเหมือนร้านตัดผมเลยอะหยุดทุกวันพุธ
จำไว้เลยนะคะร้านหยุดทุกวันพุธไปกันได้ค่ะ
ร้านครัวบ้านห้วยสับพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้โหเห็นแล้วแบบท้องร้องอะ
ขนมจีนน้ำยาปูปูเน้นสด